อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแกเป็นเซียนพระ

เป็นเซียนพระก็เปิดท้ายขายพระสิคะ

ที่แขวนแขวนอยู่ที่เป็นราวเนี่ย
หลายหมื่นองค์เลยนะคุณผู้ชม

ทั้งพระเครื่อง

ต่าง อ๋อให้คนมาเลือกเช่ากันนะนะ

สิบกว่าปีพี่เบิร์ต ซึ่งคือแกบอกเลย โอ้โห

อยู่ตรงริมถนนสายสามสามสามเขาตภาพเมืองการู
ที่บ้านไร่อุทัยธานีค่ะ
ทีนี้ตายวนแกก็บอกนะว่า
ตานะนะสะสมพระเครื่องต่างมาเนี่ย

แต่ที่ต้องมาเปิดท้ายแบบนี้

เงินไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวก็ตัดสินใจแหละ
เอาของรักของขลังของที่สะสมมาเนี่ย
เอามาเปิดท้ายเอามาเปิดท้ายแบบนี้
ซึ่งตายวนนะตายวนบอกว่าเนี่ย

ตายวนมีเยอะมีมากน้อยขนาดไหน
เดี๋ยวลองฟังตายวนหน่อยค่ะ รู้ทั้งหมดทั้งหมดกี่กี่คอนะ เป็นจำนวนองค์นี้กี่หมื่น โอ้โห หลักหมื่นกว่าใช่ไหม ประมาณหกร้อยกว่าคอ
ฟังตะยวนไปแล้วค่ะถามลูกค้าหน่อยไหม

อย่างผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่นักข่าวของเรานะ
แต่พี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมาเช่าพระเป็นพระองค์โต

นี่คือพี่จะเอาไปทำอะไรนะ

มาเช่าจะให้น้องชายแขวนคอไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล

น้องจะไปไหน น้องจะไปไหนก่อนพี่

นี่ไงพระองค์โตจะได้ช่วยให้รอดจากการเกณฑ์ทหารได้

วันนี้จะไปให้น้องไปคัดเลือกทหารปีนี้ค่ะ

เผื่อจะได้ใบดำค่ะ

องค์ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็น่าจะศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ต้องระวังน้องชายจะอะไรเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกคอเคลื่อน

ใครสนใจจะแวะไปไปได้นะคะ

โอ้โหนี่แสดงให้เห็นเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงถึงขนาด